ฉันจะพาไปดูหินกลายเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง

ติดตามกันเลยกับช่วงแปลกแหวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวก
จนชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
แปลกแหวกเอ๊ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่ตำบลช่องสะดาว

ว่ากันว่ามีสิ่งประหลาดที่เกิดจากธรรมชาติ
และเกิดเป็นเรื่องเล่าผสมความเชื่อลี้ลับต่าง
จนผมต้องพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์ครับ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

มีหินลักษณะคล้ายกับช้างตัวใหญ่
เฮ้ยหรือว่าช้างคล้ายกับหินกันแน่เฮ้ย
อยู่ตรงนี้เลย ตามผมมาเลยครับ
กล้วยเนี่ยวางเรียงกันเยอะแบบนี้
หรือว่าเขาจะเอาไปให้ช้างกันแน่ครับ

ขอพรช้างด้านนี้
โอ้ พระ เจ้า
นี่นะครับลักษณะเนี่ยคล้ายกับโขลงช้างโขลงใหญ่ที่กำลังนอนเรียงรายอยู่นะครับ
แต่ว่าเรื่องของประวัติแล้วก็ที่มาเดี๋ยวผมต้องไปหาคำตอบจากพี่ไกด์ท่านนี้ครับ
พี่แอลเป็นผู้ที่ดูแลวัดแห่งนี้ ใน ส่วนของ ช้างเทพช้าง ครับ ผมเทพช้าง เทพ ช้างคร
ถ้ามองในมุมของความเชื่อเนี่ยลักษณะหินก็คล้ายกับช้างเหมือนกัน
คือมองมาก็รู้เลยว่าจะเห็นแขนเห็นขา หัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างเทพช้างครับพี่แอ๊วประวัติความเป็นมาฮะเขาเจอได้ยังไงฮะ
จุดเริ่มต้นของการ ขุดพบก็เรียกได้ว่าหลวงพ่อสร้างศาลาหลังนี้ขึ้นมาทับพื้นที่ของเทพช้างนะครับ
หลวงพ่อก็นิมิตนะครับว่ามีเสียงมาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ขออย่าทำการก่อสร้าง หรือสิ่งปลูกสร้างนะครับ
เพราะว่าตรงนี้เป็นที่อยู่ของท่าน นะครับท่านอยู่กันมานานแล้วนะครับพร้อมทั้งระบุตัวตนนะครับว่าทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ เป็นช้าง ครับ

ขุดเจอนะครับก็คือ ยี่สิบห้า ปีล่วงไปนะครับ แต่ถ้าเอาตามหลักความจริงนะครับในลักษณะโครงสร้างที่ก่อเกิดขึ้นมานี้เป็นรูปลักษณ์แล้ว ผมว่าหลายร้อยปีนะครับ หลายร้อยปีมากนะครับ หรืออาจจะถึงพันปีด้วยซ้ำไปนะครับ
พอทราบไหมครับว่าหินเป็นลักษณะของหินอะไรฮะที่เราเห็นอยู่
ตรงนี้ถ้าถ้าจะพูดถึงตามที่ภาษาชาวบ้านนะครับก็เรียกว่าเป็นหินลูกรังนะครับหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าหินกาบนะครับมีผสมกันอยู่ สองสาม ชนิดนะฮะ
เรียงตัวกันอยู่ในลักษณะแนวตั้งทั้งเก้าเชือก อันนี้เป็นลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าโดยธรรมชาติหินลักษณะนี้จะอยู่แนวนอน
ลักษณะที่โดดเด่นแล้วก็แปลกของหินช้างต่างๆ มีตัวไหนที่เด่นๆบ้างครับ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าทุกเชือกมีลักษณะเฉพาะตัวความโดดเด่นนะครับเป็นในรูปแบบของทิศและตำแหน่งทั้งเก้าเชือก
ตรงนี้สองเชือกคู่กันนะครับหันหน้าลงทิศใต้ สามเชือกหน้านี้นะครับหันหน้าขึ้นทิศเหนือและสี่เชือกสุดท้ายนะครับติดผนังนะครับหนึ่ง สอง สาม และสี่นะครับหันหน้าทิศตะวันออก
ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่ง นะครับอาบน้ำให้กับเทพช้างนะครับหลังจากที่เราได้ขอพรเสร็จแล้วก่อนที่จะเดินทางกลับนั่นเองนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความเป็นอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเรียกว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนพิธีการนะครับ ที่มาสักการะขอพรต่อเทพช้างครับครับ
และนอกจากเทพช้างแล้วที่วัดทัพศิลายังมีจุดสนใจอื่นให้เยี่ยมชมอีกครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของเทพช้างที่วัดทับศิลาแห่งนี้ครับแต่ว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะสัมผัสความแปลกก็สามารถมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจูด้งและแปลกแหวกเอ๊ะต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ